สาวไทยเนี่ยหมดลุ้นในช่วงสองเกมแรกแต่ว่ายังไว้ลายในเกมสุดท้ายด้วยการเอาชนะเปอร์โตริโกครับ
เคยเจอกันมาสองครั้งในรายการคัดเลือกโอลิมปิกสาวไทยชนะได้หมดนะครับ
เซตแรกเนี่ยปาโตริโกเริ่มต้นได้ดีขึ้นนำไปก่อนนะครับ
แต่หลังจากนั้นสาวไทยเริ่มทำเกมลุกได้ดีขึ้นขณะที่เกมรับก็เริ่มมีความเหนียวแน่นมากขึ้นครับ
พลิกกลับมาชนะได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า
ซึ่ง นักตบลูกยางสาวไทยยังมีลุ้นนะครับในการไปเล่นรอบสุดท้ายของโอลิมปิกนะครับ
ในการแข่งขันรอบคัดเลือกของโซนเอเชียในเดือนมกราคมปีหน้า
ครับชิงแชมป์เอเชียที่เมียนมาไทยลงเล่นนะครับ
รอบแรกนัดที่สองในกลุ่มดีเจอกับจีนเซตแรกเป็นของจีนนะครับ
แล้วไทยมาเร่งเครื่องเก็บได้คืนสองเซตถัดมาขึ้นนำสองต่อหนึ่งเซต
แต่ว่าจีนเนี่ยมีความแน่นอนนะครับในการเล่นมากขึ้นกับที่ไทยเนี่ย
เริ่มแผ่วครับทำให้จีนนั้นแซงชนะไทยไปสามต่อสองเซตนะครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า สิบเก้า และ สิบเจ็ด สิบห้า ครับไทยแข่งสอง
ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มอยู่ที่สองของกลุ่มดี
ส่วนจีนเป็นอันดับสามมีผลแพ้นะครับชนะแล้วก็คะแนนเท่ากับทีมไทย
แต่ว่าเซตได้เสียไทยดีกว่าส่วนอินเดียครับ
ชนะสองนัดรวดนะครับมีห้าคะแนนนำเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับ
นัดต่อไปไทยจะเจอกับอินเดียครับในวันนี้ก็ติดตามนะครับ
การถ่ายทอดได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
และสามารถชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีได้ในเวลาตีหนึ่ง
ตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับขออภัย